ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นค่อนข้างใหญ่ทั่วโลกให้ความสนใจมากนะคะ
รวมไปถึงเรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องนี้คนเรียกร้องกันมานานแล้ว
มีนางอังคณานีรภัยจิตนะคะอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ย
โพสต์ข้อความเอาไว้เลยเกี่ยวข้องกับคดีนี้โดยบอกว่า
เหตุการณ์กรณีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำผู้กำกับโจ้มาแถลงข่าว
มอบตัวจากกรณีการทำร้ายผู้ต้องหาจนถึงแก่ความตายเนี่ย
พอนักข่าวถามถึงคนที่ปล่อยคลิปรองสุชาติถึงกับเก็บอารมณ์ไม่อยู่
ทั้งที่จริงทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติควรที่จะยกย่องสรรเสริญให้กำลังใจคนที่กล้าเปิดเผยความจริงด้วยซ้ำ
และควรมีการรับประกันว่าตำรวจที่ปล่อยคลิปจะปลอดภัย ที่ผ่านมาเรื่องซ้อมทรมานผู้ต้องหา
แทบไม่เคยเห็นตำรวจคนไหนต้องรับโทษไม่ว่าจะเป็นคดีดังอย่างการฆ่าอำพรางศพกิติศักดิ์ถิตบุญครอง
วัยรุ่นกาลสินช่วงสงครามยาเสพติดที่สุดท้ายแล้วศาลฎีกาก็ยกฟ้องตำรวจที่ตกเป็นจำเลย
หรือจะเป็นคดีซ้อมทรมานผู้ต้องหาคดีปล้นปืนค่ายปีเหล็งนราธิวาส
พอทนายร้องเรียนก็ถูกอุ้มฆ่าสำนวนคดีที่ตำรวจทำส่งฟ้องศาลมันก็อ่อน
พยานก็ถูกคุกคามจนเอาผิดใครไม่ได้สักคน ซึ่งนางอังคณาบอกว่า
มันยากมากเลยที่จะยุติเรื่องการซ้อมทรมานเพราะว่าตำรวจมองว่านี่คือวิธีที่จะทำให้ผู้ต้องหาสารภาพ
เรื่องซ้อมทรมานผู้ต้องหาเนี่ยสังคมตำรวจหรือแม้กระทั่งผู้บังคับบัญชาระดับสูงก็รู้กันดีว่า
มีใครบ้างที่มือหนักเท้าหนักไม่ใช่เฉพาะผู้กำกับโจ้เหยื่อจะร้องเรียนเองก็ยาก
เอาถุงคลุมหัวจนหายใจไม่ออกแบบนี้มันไม่มีบาดแผลให้พิสูจน์ได้ว่าถูกทรมาน
พอไปร้องเรียนก็หาว่าใส่ความตำรวจหาว่าแจ้งความเท็จ
ถูกคุกคามถูกฟ้องร้องกลับอีกแถมถูกทำให้เชื่อว่าเป็นคนไม่ดี
เป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่เป็นภัยสังคมเป็นทนายโจร
สังคมก็ไม่ให้ความสนใจต่อให้มีกฎหมายดีขนาดไหน
ถ้าตำรวจยังมีวัฒนธรรมและความเชื่อที่ว่าต้องใช้วิธีการทรมาน
เพื่อให้ผู้ต้องหารับสารภาพก็ยากที่จะยุติการทรมาน
และการบังคับศูนย์หายที่เกิดขึ้นในประเทศไทย